จังหวัดเชียงใหม่ก็เกิดกรณีที่
สาวไทยใหญ่นะคะคือแฟนเก่า
พยายามที่จะมาง้อขอคืนดี

กระทั่งเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติญาติเนี่ย
มาพบว่าสาวไทยใหญ่คนนี้

สภาพศพที่คอลักษณะ
คือเหมือนโดนรัดคอนะคะแล้วเขาบอกว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืนด้วยหรือไม่
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วก็ชนะสูตรกันนะคะ
พอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมเอาศพของสาวไทยใหญ่ไปยัดในรถเก่าที่ไม่ได้ใช้การแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภแม่ริมพร้อมกับแพทย์เวรไปประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุคือบริเวณบ้านพักคนงานส่วนจัดการต้นน้ำแม่สาตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ลงไปเนี่ยนะคะไปที่จุดเกิดเหตุก็คือเป็นโรงเก็บรถเก่า เจ้าหน้าที่ไปพบศพของผู้หญิงคนนี้เป็นสาวไทยใหญ่ก็คือนางติ้งลุงเรืองอายุ สามสิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ
นางติ้งเนี่ยเป็นลูกจ้างของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สา พอไปพบเนี่ยคือลักษณะนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถเป็นรถโบราณยี่ห้อ Land Rover สีแดงที่เขาไม่ได้มีการใช้งานแล้วเนี่ยนะ
ว่าจะถูกข่มขืนหรือไม่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
แล้วก็ชนะสูตรที่โรงพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อนร่วมงานของผู้พบศพบอกแบบนี้บอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ตายตื่นสักประมาณหกโมงเช้าค่ะ
มาทำกับข้าวแบบนี้ปกติเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้กิน
จากนั้นพอทำกับข้าวเสร็จก็ไม่มีใครเห็นผู้ตายอีกเลย
ก็เลยออกตามหากันนะคะจนกระทั่งพบว่า
ผู้ตายถูกฆ่านำศพไปซ่อนไว้ในรถโบราณที่จอดไว้ในโรงรถ
ซึ่งห่างจากที่พักสักประมาณห้าสิบเมตร
คุณผู้ชมฟังเสียงเพื่อนร่วมงานกันหน่อยนะคะ
ลุงก็เตี้ยวเข้าไปฮะไปแย้งพอฮะนะครับ
ยื้อพองปะโท เอาไปมาเป็นน้องไม่ดี

ข้างล่างนี่นะตั้งมันถอดหมดอะ
กางเกงกางเกงหมีเตียวเติมได้ใส่ละ
ตั้งบนเอาผ้าห่มสีแดงๆเอาห่มไว้นะ
ทีนี้เนี่ยนะคะตำรวจไปสอบถามอีกคนหนึ่งก็คือ
นางสมพรปีตาคนนี้นะเป็นเพื่อนของผู้ตาย
บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นอดีตแฟนเก่าของผู้ตาย
ชื่อว่านายชัยยะที่คบหากันมากว่าสองปี
หลังจากนั้นเขาก็เลิกรากันไปค่ะ
เดือนที่แล้วก็ยังมาหาผู้ตายอยู่เลยนะคะ
มาขอคืนดีมาง้อค่ะแต่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมคืนดีด้วย
แล้วพอผู้ตายไม่คืนดีด้วยก็เลยเกิดปากเสียงทะเลาวิวาสกัน
จากนั้นอดีตแฟนเก่าก็เลยเผารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จนกระทั่งเสียหายแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้สอบถามตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คาดว่าคนร้ายน่าจะมาดักรอผู้ตายก่อนฟ้าสาง
จากว่ามีกองอุจจาระที่คนร้ายถ่ายทิ้งไว้สด
ใกล้กับจุดเกิดเหตุโดยคนร้ายน่าจะฉุดนางติ้ง
และลงมือข่มขืนก่อนใช้เชือกหรือสายไฟรัดคอ
เป็นการฆ่าปิดปากลากศพไปไว้ในรถยนต์
ห่างจากตัวบ้านสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ส่วนประเด็นการก่อเหตุทางตำรวจทราบจากญาติว่า
ก่อนหน้านี้นางติ้งผู้ตายได้มีการอยู่กินกับนายชัยยะ
อายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการเลิกรากันไปเมื่อสองเดือนก่อน

ผู้ก่อเหตุได้ย้อนกลับมาแล้วก็มีการทำการเผารถจักรยานยนต์
ของนางติ้งแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วก่อนหน้านี้
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ก็เลยคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นอดีตแฟนเก่าของผู้ตายนี่แหละค่ะ